สเปคเลยนะคะตีเมียด่าแม่ยายทำลายข้าวของสเปคแบบนี้
อย่าเอามาเป็นคู่ชีวิตเลยค่ะ
ให้ตำรวจเท่านั้นครับดำเนินคดีเลยครับแบบนี้ฮะ

คือผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อกล้ามสีดำเมื่อกี้เดินบ่นพึ่มพำพึ่มพำ
แล้วก็ไปเตะของบางอย่างกลางวงข้าวที่แม่ยายนั่งกินข้าวอยู่อะค่ะ
แม่ยายถึงกับหันไปมองแบบงงว่าเอ้ามันยังไงกันเนี่ย
แล้วก็ไปเดินโวยวายอยู่หน้าบ้านท้าบอกเออแจ้งตำรวจมาจับเลยสิ
คนในบ้านอะเอือมละอาจนแบบไม่อยากต่อล้อต่อเถียงด้วยเลยให้อัดคลิปเอาไว้แบบนี้นะคะ
เล่าเรื่องจากหลังใหม่เก่งแต่กับคนแก่และผู้หญิง
ผู้นำชุมชนและฝ่ายปกครองไปดูแลตรวจสอบแก้ไขปัญหาหน่อย
ปล่อยไว้แบบนี้เดี๋ยวความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นอาจอันตรายถึงชีวิตและทรัพย์สินได้
ช่วยเข้ามาจัดการกับบุคคลนี้ด้วยแจ้งตำรวจไปแล้วก็แค่มาตักเตือน
จะต้องให้มีคนตายก่อนหรืออย่างไร ภัยสังคมขู่เผาบ้านทุบตีเมียด่าแม่ยาย
พิกัดบ้านนาคำแคนตำบลนาแสงอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ
ชาวเน็ตคอมเมนต์กันเยอะมากนะคะบอกทำไมไม่คุยกันดีใช้กำลังมันไม่ใช่เลยนะ
การใช้กำลังมันไม่ใช่ทางออกหรือเปล่ามีแต่จะบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่
บางคนบอกว่าโอ้โหหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องรีบเข้าไปดูแลแล้ว
เพราะถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้มันอาจจะบานปลายเขาอาจจะไม่ได้เตะแค่ชามข้าวไง
มันอาจจะไปเตะคนได้นะคะ อะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยเขาบอกพิกัดเอาไว้แล้วเนาะ
บ้านนาคำแคนตำบลนาแสงอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬค่ะ